คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของโควิด สิบเก้า
มันมีเรื่องที่สะเทือนใจเกิดขึ้นทุกวันจริงนะคะ
โดยเฉพาะความสูญเสียผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
มาดูกรณีคุณแม่ท่านนี้ อายุสามสิบเจ็ดเพิ่งคลอดลูก
คลอดลูกได้ยี่สิบเอ็ดวันคือลูกอายุยี่สิบเอ็ดวันคือแม่เสียชีวิต
เพราะแม่เนี่ยติดโควิดสิบเก้านะคะ
นี่คือภาพที่กุโบบ้านยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ฝังศพผู้หญิงวัยสามสิบเจ็ดที่ติดโควิดเพิ่งคลอดลูกด้วยค่ะ
สามีให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะนายวิทยาสามีนะคะ
บอกว่ามีลูกสองคนเป็นผู้ชายอายุห้าขวบเด็กผู้หญิงอายุสองขวบ
ภรรยาเนี่ยท้องลูกคนที่สามใกล้คลอดช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ภรรยาเนี่ยไปซื้อของที่ร้านในหมู่บ้าน ปรากฏว่าพบว่าติดโควิดสิบเก้า
ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเบตงเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
วันถัดมา ยี่สิบหก กรกฎาคมหมอบอกว่าต้องผ่าคลอดฉุกเฉินแล้วล่ะ
ก็ผ่าคลอดแม่ก็ปลอดภัยได้ลูกสาวเป็นคนที่สาม
ผ่าคลอดเสร็จได้ประมาณสองวัน ภรรยาก็วีดีโอคอลคุยกับสามี
ก็บอกว่าอาการดีขึ้นแผลผ่าคลอดเริ่มแห้ง
ถัดมายี่สิบเจ็ดกรกฎาคมภรรยาเริ่มมีอาการหายใจเหนื่อยหอบ
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต้องให้ยานอนหลับตลอดเวลา
เพราะถ้าหายใจเองจะเหนื่อยแค่หายใจก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ต้อง
พอหายใจเองมันจะต้านกับเครื่องช่วย
ก็เลยต้องให้ยานอนหลับตลอดคุณผู้ชมนึกภาพดู
จนสิบหกสิงหาคมตอนประมาณสักสี่โมงเย็น
พยาบาลเอาโทรศัพท์มาตั้งบนหมอนที่ภรรยาหนุน
แล้วก็แนบโทรศัพท์เอาไว้ข้างหู
สามีบอกว่าก็ได้แต่พูดผ่านโทรศัพท์
บอกภรรยาว่าไม่ต้องห่วงลูกนะ
คือที่พูดไปอะไม่มีเสียงตอบกลับจากภรรยาเลยนะคะ
พยาบาลที่ดูแลก็บอกว่า หัวใจเธอหยุดเต้นไปแล้ว
คือพยาบาลคอยบอกการเต้นของหัวใจ
นับถอยหลังกันแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
คือสามีบอกว่าภรรยาไม่มีโอกาสได้
ได้สัมผัสลูกที่เพิ่งคลอดเลยนะคะ
เพราะตอนที่ผ่าคลอดคือติดโควิดไปแล้วไง

ก็ต้องจับแยกรักษาแม่แล้วก็ดูว่าลูกติดโควิดหรือเปล่า
ลูกที่ผ่าคลอดออกมาเป็นลูกสาว ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด วันเองนะคะ
ยังโชคดีเด็กไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ

แต่ว่าตัวแม่เด็กก็คือภรรยาของนายวิทยาค่ะ
คือตอนนั้นโควิดมันลามไปถึงปอดแล้ว
ก็เลยอาการสุดหนักแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
นี่ก็ฝังศพที่กุโบบ้านยะรมเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
เพราะว่าเสียชีวิตช่วงเย็นเมื่อวานประมาณสี่โมงเย็น